เจ้าเก่าเจ้าเดิมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
เจ้าตัวนี้มันคืออะไรก็ลิงนั่นเองแหละครับ
มาโผล่ที่นี่อีกแล้ว คุ้นตัวเดิมไหมเนี่ย เออจำได้
เขาคาดว่าอาจจะเป็นตัวเดิมก็ได้
เจ้าลิงกังเพศผู้ตัวใหญ่อยู่นะ
บอกว่ามาใช้ชีวิตกินเที่ยวอย่างสบายใจ

ในตลาดเกษตรสุวพันธ์เมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
บอกว่ามันอยู่นานเป็นสัปดาห์แล้วสองสัปดาห์ได้ครับ
แต่เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันอาจจะไม่ใช่ตัวเก่าก็ได้
ไม่แน่เหมือนกันเพราะดูแล้วมันเป็นมิตร

อารมณ์แบบนั้นอารมณ์แบบนั้นจริงคุณฮิศา

ก็เป็นห่วงเป็นใยกลัวมันจะมาทำร้ายประชาชนที่นั่น
ก็นำกรงมาวางไว้เพื่อดักจับเจ้าลิงตัวนี้

แต่ลิงมันรู้ทันนะ

บอกว่าลิงมันรู้ทัน จับไม่ได้ยังไงก็ไม่ไม่หลงกล พ่อค้าแม่ค้าในตลาดนะครับ
เขาก็บอกว่าไม่รู้จริงว่าเจ้าลิงมันมาจากไหน
แต่คาดว่ามันน่าจะติดมากับรถผักจากลพบุรีหรือเปล่า

แล้วผักรถขนผักมาส่งที่อ่างทองมันเลยตามมาด้วย
หรือไม่มันอาจจะเป็นลิงจากฝูงที่วัดไก่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อันนี้คือคาดเดากันไปใช่ไหม

ว่ามันเป็นลิงจากไหน
ทีนี้ไปถามแม่ค้าขายพวงมาลัยที่นั่นก็คือคุณพี่วิพา
เธอเล่าให้ฟังว่าในแต่ละช่วงปีช่วงหน้าผลไม้นะ
ก็จะพบว่ามีลิงกังเพศผู้จะมาอาศัยกินแล้วก็นอนอยู่ที่ตลาด
เป็นประจำทุกปีแต่ก็ไม่รู้ไงว่ามันใช่ตัวเดิมหรือเปล่า

เราลองลองทาปากให้มันดูไหม เราจะได้จำได้เวลามันกลับมา ทำไมอะ

คือมันก็เหมือนกันหมดอะลิงอะแต่มันอาจจะเปลี่ยนเรื่องของขนงขนาด

เอายังไงซะเขาบอกว่ามันก็มาเนี่ยมันไม่ได้ทำร้ายใคร
ไม่มีท่าทีดุร้ายแล้วก็เป็นมิตรกับพ่อค้าแม่ค้านะครับ
ค้าพ่อค้าเขาก็มีน้ำใจ นำขนมนมเนยแล้วก็ผลไม้นานาชนิดไปให้มันกินทุกวัน
แล้วเขาบอกว่าตอนนี้มันกลายเป็นสีสันของตลาดที่จังหวัดอ่างทองไปแล้ว
ยังไงซะใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็อย่าไปแกล้งมัน

มันก็เป็นสัตว์เนาะบางทีเราก็ไม่รู้ใจ

แต่ว่ามันก็ไปถูกที่แหละเพราะตลาดมีของกินเยอะ